สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ
วันนี้เรายังคงเกาะติดเรื่องสถานการณ์น้ำให้คุณชูวิทย์
ใช่ครับเรื่องน้ำ คุณคุณคุณมิ้นเนี่ยผมจะบอกอะไรให้นะท่านผู้ชมครับ
หน้าร้อน เราก็คุยกันเรื่องขาดน้ำ เรื่องแล้งเรื่องภัยแล้งต่าง อืม อ่าเรื่องแล้ง
นะพอหน้าฝน เราก็คุยกันเรื่องน้ำท่วม นะ อ่างเก็บน้ำแตก ค่ะ อืม
นี่ที่ที่สองแล้วใช่ไหม อันนี้ที่ลบบุรีไอ้ ใช่ค่ะที่ลบบุรี
เดือนสองเดือนก่อนเนี่ยที่สกลนคร ที่ผมไปที่สกล
ซึ่งมีผลกระทบกับสองอำเภอคือโคกสำโลงกับบ้านหมี่
ไว้ใช้ตอนที่หน้าแรง

ก็ทำเป็นคันดินขึ้นมานั่นแหละ

ที่อ่างเก็บน้ำที่จังหวัดลบบุรีเนี่ยเท่าไหร่

นะฮะเจ็ดแสนลูกบาทเมตร

ที่สกลนครเท่าไหร่สามล้าน
ก็คงจะที่นี่คงจะเล็กกว่า
เมื่อเล็กกว่าน้ำที่ล้นลงมาเขาก็บอกว่า

ทั้งรัฐมนตรีนะฮะ

ที่ว่าเอาอยู่เอาอยู่นะ
ปีนี้ปริมาณน้ำฝนแม้ว่าน้ำเนี่ย

ว่าไอ้เขื่อนอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เนี่ย

วันนี้เอาเรื่องอ่างเก็บน้ำ
ที่โคกสำโลงแตกก็ทะลักก็สองอำเภออย่างที่ผมบอกนะฮะ
แต่เขาบอกว่าเป็นอ่างเก็บน้ำมหาวิทยาลัยเกษตร

มันของมหาวิทยาลัยเกษตรเหรอ
บอกว่าเหตุดินสไลด์อ่างเก็บน้ำมหาวิทยาลัยเกษตร
ที่ตำบลพะเนียดอำเภอโคกสำโลง
ปริมาณน้ำก็ไหลทะลักออกมานะครับ
น้ำที่ไหลออกมาก็มุ่งเข้าสู่อำเภอโคกสำโลงอำเภอบ้านหมี่
ทางจังหวัดประกาศให้ประชาชนเก็บของ

โดยด่วนเพื่อไม่ให้รับความเสียหาย
ทางนายอำเภอโคกสำโลงก็เดินทางตรวจ

ไปตรวจก็คงจะไม่ได้มากมาย
คิดว่าประมาณเจ็ดแสนล้นก็
ประชาชนเดือดร้อนก็ต้องมีการช่วยเหลือ

ทีนี้ผมมีรายงานที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วม

เขาบอกพื้นที่ที่สามารถควบคุม
ปัจจุบันขี้คายแล้วก็คือที่จังหวัดกำแพงเพชร

ส่วนที่ยังมีสถานการณ์อยู่อีก สิบสอง จังหวัด
แก่ตากพิจิตรนครสวรรค์ชัยนาฏสิงห์บุรีอ่างทอง
พระนครศรีอยุธยาลบบุรีกาลสินขอนแก่นหนองบัวลำพูน
และเพชรบูรณ์ นะฮะ ค่ะ
พื้นที่ครัวเรือนทั้งหมด หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบเก้า คน
ก็มีเรื่องของที่จังหวัดต่างซึ่งค่อนข้างจะเยอะนะ
เพราะรายงานชิ้นนี้เป็นรายงานของ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ก็ให้ข้อมูลทั้งจังหวัดสิงห์บุรีจังหวัดอ่างทองนะ
ทีนี้ความช่วยเหลือก็แน่นอนครับ
ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวิชลาลงกรณบดินทรเทพพยวรางกูลทรงโปรด
พระกรุณาโปรดเก้าให้พลเอกภัยบูลคุ้มฉายาองค์คมนตรี
เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ประชาชนที่ประสบอุทธกภัย
ที่จังหวัดอ่างทองนะครับในวันที่สิบเก้าตุลานะครับ
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาฏ
ก็ได้มอบให้นายแผนทรงพระกรุณาโปรดเก้าให้นายแผน
วรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาติไทยเป็นผู้แทนพระองค์
นำชุดทานน้ำใจสภากาชาติไทยไปพระราชทานนะฮะ
ให้กับผู้ประสบภัยในจังหวัดสิงห์บุรีอ่างทองนครสวรรค์
พื้นที่ต่างก็ได้รับพระราชทานของ
ทีนี้สภาพอ่างเนี่ยท่านผู้ชมบางท่านอาจจะติดใจ
เอ๊ะคุณมิ้นเยอะไม่เยอะเนี่ยนะ
ผมมีรายงานชิ้นนี้มาให้ดูนะฮะ

เก็บน้ำของข้อมูลของกรมชนรับประทาน

ตอนนี้เก็บกักน้ำได้ปริมาณกี่เปอร์เซ็นต์รู้ไหม

ก็แสดงว่ายังเหลืออีกสามสิบเปอร์เซ็นต์
เขื่อนศิริกิจแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์

คือผมพูดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับท่านผู้ชมครับ
จะได้ไม่ต้องไปพูดถึงปริมาณน้ำซึ่งมันละเอียด

ส่วนที่เอาที่เขื่อนใหญ่นะ
น้ำอูนไปร้อยสี่แล้ว

คือเกินไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะฮะ

สิรินทรแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ

ไม่ต้องห่วงเพราะว่ามันก็มีการ

สถานการณ์ปล่อยน้ำของเขื่อนอุบลรัฐนะฮะ
ก็เป็นร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเขาบอกว่าปริมาณน้ำไหลลงอ่างห้าสิบห้าล้าน
ปริมาณน้ำระบายออกห้าสิบล้าน
คือมีการระบายน้ำเข้ามีการระบายออก น้ำออก
ทีนี้เราไปพูดถึงเรื่องของสถานการณ์ของกรมอุตุ

ใช่เพราะหลายคนก็หวั่นว่าโอเคคือน้ำตอนที่ท่วมอยู่เนี่ย
มันทรงตัวคือมันไม่ได้เพิ่มแต่มันก็ไม่ได้ลด
เขาก็ไปหวั่นกันต่อว่าแล้วถ้าฝนตกลงมาเพิ่ม
อันนี้ก็จะยิ่งอันตรายเขาก็ต้องติดตามกันทั้งสอง
ทั้งเรื่องสถานการณ์น้ำแล้วก็สถานการณ์ฝนด้วย
พยากรอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา
โดยชูวิทย์นะ สิบแปด ตุลา นะ โดยคุณชูวิทย์อ่าน ค่ะ
สิบแปดตุลาเขาพยากรว่าในยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ย
ในวันนี้ตั้งแต่เวลาตีห้าถึงตีห้าวันพรุ่งนี้
ชั่วโมงข้างหน้านี้ประเทศไทยมีฝนลดลง
แต่ยังคงฝนตกหนักในบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือตอนล่าง
ภาคกลางและภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล
ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนที่ตกสะสม
ส่วนคลื่นลมในทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง
โดยมีคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ลักษณะสำคัญทางอุตุนิยมวิทยาร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลางภาคตะวันออก
ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน
และภาคใต้มีกำลังปานกลางลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทย
มีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่ง
คือคุณมิ้นสามารถระบุได้เลยไหม
ตกที่จังหวัดไหนตกที่ยังไงเขาพูดเป็นภาค
ได้เป็นภาพเป็นภาพรวมมากกว่า
หย่อมความกดอากาศเองมันก็เคลื่อนที่ปกคลุม
ยังระบุพื้นที่ต่างเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เตรียมตัว
คือจริงนะฝรั่งเขานะเรื่องอากาศนี่สำคัญนะ
เช่นอากาศที่มีอากาศหนาวคือฝรั่งเนี่ยเขามีกี่ฤดู
มีสี่ฤดูนะประเทศไทยมีรู้สึกจะสองฤดูใช่ไหม
ร้อนกับฝนเลย หนาวมันก็มีอยู่ประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์ หนาวไม่มีแล้วเหรอคะ
แต่ว่าในพื้นที่ที่อยู่ในจังหวัดอื่นก็อาจจะมีนะครับ
พอน้ำมันจบแล้วก็หนาวตามมา
คือพยากรของ กรมอุตุเนี่ยนะ ต้องแม่นยำ ถูกต้อง นะและเชื่อถือได้
เพราะว่าประชาชนใช้ในการเป็นหลัก
เวลาที่คนไทยเขาทักกันเขาถามว่ากินข้าวหรือยัง
แต่ฝรั่งเขาถามกันเรื่องอากาศก่อน

เพราะว่าอากาศร้อนอากาศหนาวอากาศที่มีฝนนะครับ
อากาศต่างเหล่านี้กรมอุตุเนี่ย
จะต้องพยากรให้ตรงหรือใกล้เคียงมากที่สุด
คือจะเอาตรงร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ก็คงเห็นใจแหละครับ
ก็คงเป็นไปไม่ได้แต่ต้องใกล้เคียงที่สุดเพราะอะไรฮะ
เพราะประชาชนต้องติดตามที่ผมพูดเนี่ยอย่างนี้

มีผลกระทบกับการใช้ชีวิตของประชาชน เออนะลักษณะ
เขาบอกว่าลักษณะที่บอกว่ามีร่องมรสุมพาดผ่าน
ไอ้ร่องมรสุมนี่เป็นยังไง
คำว่าร่องมรสุมเนี่ยที่เขาพาดผ่านภาคกลาง
ภาคตะวันออกภาคตะวันออกก็แถวชนบุรีระยองใช่ไหม
และประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
พัดปกคลุมทะเลอันดามัน

ตั้งแต่เด็กเขาก็พูดอย่างนี้นะ
คำนี้เป็นคำคือคำทางลักษณะของอุตุนิยมวิทยา

ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะฟังแล้วผ่านไป
แต่บางทีมาถามว่าฝนตกจะตกหรือเปล่า

ประเทศไทยจะมีฝนตกต่อเนื่อง
และฝนตกหนักเป็นบางแห่ง
คือเราพูดกันซ้ำครับท่านผู้ชมครับ
กรณีอ่างเก็บน้ำเนี่ยผมก็บอกแล้วนะ
เก็บน้ำคุณมิ้นคุณอ่านข่าวกับผมเนี่ย
เดี๋ยวพอหน้าแรงเนี่ยเดี๋ยวคุณก็ต้องได้ห่วงแล้ว

คุณรู้ไหมว่าประเทศไทยเนี่ยใช้
งบประมาณในการบูรณาการทางน้ำเนี่ยปีหนึ่งเท่าไหร่
และที่ผ่านมาสิบปีเนี่ยประเทศไทยทำตลอดนะ

มิ้นยังคิดถึงแค่หลักพันล้านเอง

ล้านนะเดี๋ยวความเสียหายถึงเรื่องของอย่างนี้
เวลามีความเสียหายก็ต้องไปดูแล ถูกไหมล่ะอ๋อต้อง

แต่พอหน้าฝนเราก็มาคุยกันเรื่องน้ำท่วม
อันนี้เป็นเรื่องที่ผมว่าเราต้องวางแผนระยะยาวนะครับ
ค่ะ เรื่องการบริหารจัดการน้ำนี่เราก็พูดทุกวัน
แต่ว่าสถานการณ์น้ำเราแม้กระทั่งจะเป็นชุวิตตีแสกหน้าก็ต้องเอามาพูดทุกวันเหมือนกัน
เพราะว่าอันนี้กระทบกับการใช้ชุดประชาชนอย่างจริงจังนะคะ

เดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งก่อนช่วงหน้ามาดูเรื่องที่เราจะมาตีแสกหน้ากันต่อค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้ถ้าใครได้ติดตามข่าวนะคะเรื่องประเด็นเกี่ยวกับการท่องเที่ยว
คือมันมีมิจฉาชีพที่เขาใช้วิธีในการเปิดเว็บไซต์ ให้คนหรือนักท่องเที่ยวเนี่ยมาจองที่พักโรงแรม
แต่พอถึงเวลาจะเข้าพักจริงพักไม่ได้เพราะว่าไม่ได้จองจริง
คือเท่ากับว่าเงินที่โอนไปจองโรงแรมหรือว่าจ่ายไปเนี่ยไปเข้ากระเป๋าของมิจฉาชีพ
นี่เขาทำมากว่า สอง ปีแล้ว แล้ววันนี้จับได้แล้ว
ตำรวจท่องเที่ยวร่วมกับสอนอห้วยขวางเขาจับได้แล้วก็มีการแถลงข่าวด้วย

คุณมิน ไอการที่จะได้ข้อมูลเนี่ยมันต้องไปกับที่ ไปถึงที่ บางทีนั่งอยู่เนี่ยมันก็ได้นะฮะข้อมูลไม่ใช่ไม่ได้ ได้ ครบหมดอ่า ให้รู้ มัน ได้ประมาณหนึ่ง
แต่ว่ามันไม่ได้ฟิลลิ่งไม่ได้บรรยากาศวันนี้ผมก็เลยไปที่สถานีตำรวจห้วยขวาง
เพราะนายฝรั่งคนนี้แหมมันแสบมาก มันแสบมันเล่นรับเงิน
แต่ไม่จองโรงแรมให้ และนักท่องเที่ยวเนี่ยคุณมิ้นผมถามว่าเดินทางมาเนี่ย ใช่
เป็นฝรั่งบางค่านะที่จองมาจากยุโรปเนี่ย จองผ่านเว็บไซต์อืม
ฝรั่งคนนี้เสร็จมาแต่ประเทศไทยเนี่ยโดนลอยแพร่
พูด ง่ายว่าแต่ก่อนคนไทยไปโดนลอยแพร่เมืองนอกตอนนี้ฝรั่งมาโดนลอยแพเมืองไทย ใช่
คือมาถึงแล้วหาโรงแรมไม่ได้เพราะว่าที่จองไว้เนี่ยปรากฏว่าโรงแรมเขาไม่รู้เรื่อง
เออไม่ได้จองจริง เงินโอนให้ใช่วิธีการทำยังไง
ใช่คือถามว่าเราเรากันเองอย่าว่าแต่นักท่องเที่ยวเลยเรากันเองเวลาไปเที่ยวจะต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ
เราก็ใช้แบบแอปพลิเคชันใช้เว็บไซต์ในการจองโรงแรม นะ
ในสมัยโบราณพูดง่ายว่าจะซื้อของเนี่ย
จะต้องเห็นของก่อนแล้วก็เอาเงินให้

คนซื้อกับคนขายมันไม่เคยเจอกัน
ซื้อผ่านอินเตอร์เน็ตออนไลน์
ดังนั้นเราไว้ใจกันยังไง
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่ามันมีคนกลาง
มีช่องทางอย่างไรเขาทำกันอย่างไรนะครับอะเดี๋ยวไปตามดูครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่หน้าโรงพักห้วยขวาง เขากำลังจะมีการแถลงข่าวครับ เรื่องนี้
เป็นเรื่องความเสียหายของนักท่องเที่ยวที่จองผ่านระบบคอมพิวเตอร์เดี๋ยวนี้ใครเดินทางจะไปพักโรงแรมไหนเขาจองผ่านออนไลน์
ทั้งสิ้นจะซื้อของก็จะผ่านออนไลน์จะจองโรงแรมจองที่พักคนต่างชาติหรือแม้กระทั่งคนไทยก็จองผ่านออนไลน์ แต่ยังไงครับ โอนเงินไปแล้ว
ไม่ได้พักครับเพราะว่ามีการ
เว็บไซต์ปลอมและรับเงินจอง
แต่ไม่จองโรงแรมให้จริง
มีการแถลงข่าวโดยผู้การโจ๊ก
ท่านเดิมครับตอนนี้ท่าน
มีตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการท่องเที่ยว
เดี๋ยวดูสิครับว่านายฝรั่งคนนี้

ถึงขนาดหลายล้านบาทเป็นผู้เสียหาย

เดินทางมาแล้วปรากฏว่าไม่มีที่พัก

โกงกระทั่งได้แม้กระทั่งที่พัก
เดี๋ยวรอดูการแถลงข่าวครับ
วันนี้ก็เป็นการ บูรณาการมาร่วมหลอกลวงในวงจรการท่องเที่ยว
นะครับนะฮะก็เป็นอีกตัวอย่างตำรวจนครบาลหนึ่งเนี่ย
ท่านก็มีการขออนุมัติหมายจับต่อศาลไว้
คือนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับนะจะซื้อโรงแรมนะครับชำระค่าโรงแรมนะครับ
แต่ว่าเงินนั้นเนี่ยไม่ได้เอาไปที่จ่ายค่าโรงแรม
ตอนนี้เราจับกลุ่มแล้วแจ้งข้อหาแล้วนะครับนะ
ชื่อนางสาววัชนีเดี๋ยวอยู่ด้านนู้นนะครับ
ผู้เสียหายเนี่ยมีถึงสี่ร้อยกว่าคน ปัจจุบันเนี่ยโลกเจริญนะครับ
เทคโนโลยีเจริญนะครับมีการ ใช้เว็บไซต์
คือทุกคนกับ

เพราะว่ากว่าที่จะโอนเงินไปให้
จริงเขาเป็นตัวเริ่ม เขาเขาเขามาแสดงความบริสุทธิ์ใจอยู่แล้วครับ
แต่เราต้องสอบสวนให้ได้ความจริงเพราะว่ามันเกิดการโอกาส

หรือว่ารับเงินมาแล้วไม่จองเลยครับคุณไปครับ

คือคือต้องต้องต้อง

นะความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับนะ
แล้วก็ความผิดฐานช่อกงประชาชน

เหมือนกันนะฮะอย่างอย่างเช่นไปญี่ปุ่นเนี่ย
ขณะนี้ญี่ปุ่นเปิดให้มีการ

นะก็มีการสู้กันเรื่อง
นี้ไม่ได้เป็นศูนย์นะแต่เดี๋ยวถ้าเมื่อไหร่เข้า
เหรียญเมื่อไหร่เนี่ยเราดำเนินคดีทันที ตอนนี้ในเรื่อง

การสแกนทั้งหมดนะครับเราเราตรวจสอบ
ในเรื่องของการประกอบเรื่องที่จะโยงนะครับ
โดยท่านรัฐมนตรีการกระทรวงท่องเที่ยวก็ได้สั่งการแล้วครับ
ก็ก็สรุปนะครับนะก็ต้องเรียกว่า
ฝากสื่อมวลชนนะครับนะฝากฝากน้องพี่ๆ
ปราบปราม การฉ้อโกงแบบนี้นะครับ
แล้วต้องฝากเรียนว่าบริษัทใดก็ตามนะครับ
ถ้าไม่เลิกเนี่ยเราจะจับกลุ่มท่านถึงบ้านนะครับ
นะอย่างเช่นพรุ่งนี้เราเดินทางไปเชียงใหม่
พวกนี้ตรวจซิปไลน์ทั้งหมดเนี่ยเกือบยี่สิบแห่งนะ
ถ้า zipline เหมือนกันลักษณะเช่นนี้บุกรุกป่านะครับ
หรือว่าเอ่อหรือว่าไม่ได้มาตรฐานพรุ่งนี้จะเป็น
คดีหมด นะครับนะเพราะฉะนั้น

ผังเมืองโยธานะตรงนี้ต้องร่วมตรวจสอบ
นะครับเพื่อจะให้เกิดความปลอดภัยมาตรฐานความปลอดภัยใน
ใจเย็นจะไม่ผู้การเข้ากันเลยไง
เขาไปขอเนี่ย ต่อของเขาด้วยดิ อ๋อภรรยาแล้วแล้วมามา
เราเราเรา
ว่าเขาผิดเรื่องอะไร รู้ไหม แล้วก็อันนี้มาปลาย
ทีนี้ลูกค้าเนี่ยลูกค้าก็ปฏิเสธในการชำระเงินได้

ถูกค่ะก็เนี่ยแหละค่ะคือพอเขาปฏิเสธการชำระเงินเรา
พอพอลูกค้าเราก็เอาคืนเงินคืนลูกค้าไปใช่ไหมคะ

เอออันนี้ตั้งแต่ปีห้าแปด ปี
ทำไมถึงถึงถึงถึงมาดำเนินการปีหกสิบที่

เงินเอาไว้ก่อนยังไม่ยังไม่จ่ายให้ร้านค้า พอถึงเวลาลูกค้ามาเรียกเงินเราก็เอาเงินเนี้ยไปคืนก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวจด
ที่จะได้โอนเงินมา

เราอยู่ภายใต้การควบคุมของ
ทางนี้มาแจ้งความใช่ไหมว่าว่าว่าเกิดลักษณะนี้
คุณมินครับต้องชมพลตำรวจตีสุรเชษฐ์หักพานนะ

คือขยันดีเราก็ต้องชมนะ

ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศ

ท่องเที่ยวมามากจองโรงแรมจองตัวเครื่องบินเนี่ย
คุณคิดว่าถ้ามีการโกงกันเนี่ย
ประเทศไทยเสียชื่อไหมเสียชื่อนะ

นั้นผมจะอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังง่าย

เพื่อให้ประชาชนท่านผู้ชมทางไทยรัฐทีวี
เนี่ยได้ดูเลยนะเนี่ย

พลตำรวจตีสุรเชษเนี่ย

แต่ผมต้องบอกว่าท่านทำได้ดีนะ

อยากจะมาเที่ยวประเทศไทย

ก็เวลาจองออนไลน์ก็ให้ตัดบัตร
จองออนไลน์นั้นท่านผู้ชมครับ
ผู้ซื้อกับผู้ขายเดี๋ยวนี้ไม่ได้เจอกัน
ไม่มีใครมาติดต่อกับโรงแรมโดยตรงแล้ว

พรุ่งนี้จะไปพักโรงแรมนั้นโรงแรมนี้

มันมีแอป
ก็คือมีการจ่ายเงินผ่านคนกลาง
และไปที่โรงแรม
เมื่อเราไปที่โรงแรมเราก็บอกว่าเราจองเรียบร้อยแล้ว

เนี่ยนะคนนี้มันไปตั้งเว็บไซต์ปลอมขึ้นมา เมื่อตั้งเว็บไซต์ปลอมขึ้นมา ใช่

คุณมิ้นจองโรงแรมนี้เท่าไหร่
จองทางผมดีกว่าพันห้า
นี่แหละคือสาเหตุที่คนหันมาจองออนไลน์

อาหารเช้าแถมอาหารเช้า โอนมาโอนเงินมา

ปรากฏว่าพอไปที่โรงแรมไม่มีชื่อ

คือเขาบอกว่าผู้เสียหายนะที่เป็นนักท่องเที่ยวเนี่ย
ก็มีทั้งที่ต้องจ่ายเงินค่าที่พักใหม่ตรงนั้นเลย

หรือไปหาที่พักใหม่

ถ้าคุณเป็นคนไทยมันก็ยังพอทำเนา

นี่เขาเดินทางมาจากต่างประเทศ
มาจากยุหลงยุโรปมาถึงแล้วไม่มีที่พัก
เดินทางมาครึ่งวันเต็มวันสิบกว่าชั่วโมงมาถึง
เอ๊ะ ไม่มีที่พักเพราะว่า จองไว้แล้วนี่เหวอเลยอะ เออ
นี่คือปัญหาปัจจุบันนี้มันเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ผมจะอธิบายให้ฟังง่าย
ท่านผู้ชมบางท่านเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าเอ๊ะมันมีสองคนใช่ไหม
คือใครครับคนซื้อ นะในกรณีโรงแรมก็คือการคนจองนี่แหละนะ คนซื้อ
กับอีกคนนึงใครครับคนขายคนขายก็คือใครครับโรงแรม
คนนี้มันมีคนกลางอยู่คนหนึ่งคนกลางคนนี้คือใครครับ
ล่ะครับระหว่างสองคนนี้แหละครับคนซื้อกับคนขายสมมุติว่าคุณมิ้นซื้อของในอินเตอร์เน็ต
ในออนไลน์ก็ใช้กรณีแบบนี้คือโอนเงินผ่านเข้าไปเลย
โดยคนตัวนี้ก็เหมือนกับเครื่องรูดแหละเห็นเครื่องรูดไหมครับ

เร็วค่ะ ง่ายมาก ได้เงินง่ายไหม นะฮะ
สะดวกรวดเร็วได้เงินง่ายแต่คุณขอคืนเงินไม่ได้นะ
ไม่ได้ค่ะ เออเนี่ยปัญหาตรงนี้สมมุติว่าผมบอกว่า
ไม่มีที่พักเนี่ยไม่ใช่มีการจองเลยขอเงินคืนไม่ได้
มันเหมือนเป็นการเดินทางเที่ยวเดียวใช่ เงินเข้าไปแล้ว
ทีนี้คนขายเนี่ยสมมุติละกันตั้งเว็บไซต์ปลอมอย่างฝรั่งคนนี้
ทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามีการโอนเงินระหว่างคนซื้อมาที่คนขายแล้ว
คนนี้เปรียบเสมือนคนกลางเท่านั้นไม่ได้สามารถจะระงับไม่สามารถคืนเงินได้

ทางนี้เก็บเงินไว้นะและตรวจสอบคนขายว่าเอ๊ะมีการซื้อขายกันจริงไหม

เพื่อตรวจสอบว่าคนขายเนี่ยมีตัวตนจริง คนขายมีประวัติจริงนะทำงานจริงมีสินค้าจริง
ในกรณีที่คุณซื้อคุณโอนเงินไปให้เขาก็เก็บเงินรอไว้ก่อน

จนกระทั่งมั่นใจอีกเจ็ดวันเขาถึงจะโอนหันเงินให้
นี่คือระบบสองระบบครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้ระบบนี้เติบโตขึ้น
เนื่องจากการซื้อขายผ่านอินเตอร์เน็ตออนไลน์เนี่ย
จะผ่านสองระบบนี้เป็นหลักนะฮะ

แล้วก็รหัสข้างหลัง๓ตัวก็คือจ่ายเงินได้
แต่มันไม่ต้องมีบัญชีไม่ต้องตรวจสอบอะไร
เงินไปเลยจากคนซื้อไปที่คนขายเลย
ตรงนี้คือกรณีของที่การจองเนี่ยที่เว็บไซต์เนี่ยที่ท่านบิ๊กโจ๊กมาพูดเนี่ย
ก็คือปัญหาที่เขาโอนเงินจากคนซื้อ
ไปที่เว็บไซต์ปลอมนี่เลยไง

กว่าจะมีการตรวจสอบระหว่างคนซื้อคนขาย
ในกรณีที่คุณซื้อของแล้วไม่ได้รับของเขาก็ยังไม่ได้เงิน
เพราะฉะนั้นระบบทั้งสองระบบมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน
ผมนำเอามาพูดให้ท่านผู้ชมฟังเพื่อให้เห็นข้อแตกต่างระหว่าง

เพราะปัจจุบันการซื้อสินค้าการขายบริการต่าง

ใช่ค่ะเราเอาสะดวกนะคะแต่ว่าเนี่ยอันนี้สำคัญมาก
เพราะว่าเราต้องรู้ด้วยว่าช่องทางการจ่ายเงินอันไหนที่ปลอดภัย
อันไหนที่มีช่องโหวอันนี้ดูไว้ก็
คุณชุวิตอธิบายเข้าใจค่อนข้างง่ายเลยเพราะเดี๋ยวนี้คนซื้อของผ่านออนไลน์เยอะ
เดี๋ยวพักกันอีกครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามรายการกันต่อค่ะ
คุณมิ้นครับ วันนี้ศาลเนี่ยแพ่งนะฮะรัชดาได้ตัดสินคดีคดีหนึ่งนะฮะเอ่อ
มีความน่าสนใจ ผมจะเล่าเรื่องให้ฟังก่อนว่า
พ่อแม่ทุกคนเนี่ยก็คงอยากจะฝากฝังความหวังไว้ที่ลูก
เมื่อมีลูกชายก็อยากจะให้เป็นรับราชการเป็นนายตำรวจเป็นนายทหาร
เมื่อเข้าไปเรียน ปีสองปีสาม คือเข้าไปได้เนี่ยต้องดีใจแล้ว
คุณมิ้นว่าไหม เข้าไปเป็นนักเรียนในร้อยอะ โอ้โ ห คือมันเป็นช่องทางที่จะไป ใช่ แค่นี้ก็ภูมิใจแล้ว อะ แค่ เข้าได้เนี่ย
คือคนไทยเนี่ยชอบนะถ้าเป็นนายร้อยเป็นนายทหารนายตำรวจเนี่ยแต่งยงแต่งยศ
ก็รู้สึกภูมิใจที่ลูกเนี่ยได้เข้าไป ทีนี้พอเข้าไปเรียนเนี่ยปีสองปีสามเขาก็ต้องฝึกใช่ไหม
ใช่ค่ะ อืม ฝึกหนักเรียนหนักนะครับก็พูดง่ายๆว่าถ้า ไปทางสายเอ่อเนี่ยไปหมอ
นะไม่ก็มาเป็นนายร้อยคือหัวท็อปท็อปทั้งนั้นถึงจะเข้า ได้ นะทีนี้พอเข้าไปเนี่ยก็ต้องเรียนทั้งปฏิบัติและเรียนทั้งตำรับตำรา อืม อืม
ทางปฏิบัติเนี่ยเขาให้ไปอะไรไปโดดร่ม ไปฝึกโดดร่มนะปีสองเนี่ย เรื่องนี้เมื่อหลายปีก่อน ต้องฝึก
นักเรียนในร้อยเนี่ยไปฝึกโดดร่มและปรากฏว่าสองคนเลยใช่ไหม

เรียนในร้อยสองคนเลยโดดล่มแล้วล่มไม่กลางครับล่มไม่กลางคิดดูสภาพสิครับว่า
พ่อแม่เนี่ยที่ไปยืนดูอยู่เนี่ยดูลูกฝึกโดดล่มมามองไปที่ท้องฟ้าเนี่ย
แล้วก็เห็นเครื่องบินของตำรวจแล้วก็ปล่อยนักเรียนในร้อยที่โดดฝึก
โดดล่มลงมาลงมาปรากฏว่าลูกตัวเองโดดล่มลงมาแล้วล่มไม่กลางสองคน
คือมันเป็นพิธีเหมือนเหมือนคล้ายๆวันวันสอบด้วยที่ที่พอโดดลงมาเสร็จแล้วก็จะมีวิธีที่ว่า
ผ่านขั้นตอนนี้แล้วพ่อแม่เขาก็เลยมาดูกันคือครอบครัวของนักเรียนเนี่ยมากันเกือบหมดเลยนะคะ
แล้วก็ไปสัมภาษณ์ครอบครัวของที่เขาสูญเสียลูกชายเขาก็บอกว่าเขาเห็นแล้วว่ามีเด็กกระโดดลงมาแล้วล่มไม่กลาง

สภาพเป็นยังไงเขารู้ว่าเป็นลูกตัวเอง

จากฟันฝ่าเรียนหนังสือกว่าจะเข้าโรงเรียนในร้อยได้เนี่ย

มองท้องฟ้าไม่ได้นี่ผมว่าเนี่ยหัวอกพ่อแม่เนี่ยเมื่อเห็นลูกเนี่ยตัวเองเนี่ยเป็นนักเรียนนายร้อยโดดลงมา
ตอนนั้นยังไม่รู้หรอกว่าใครแต่พอลงมาแล้วรู้ว่าเป็นลูกตัวเองเท่านั้นค่ะ
สองคนนะครับก็แสดงว่าความเสียหายก็เกิดขึ้นกับสองครอบครัวด้วยกัน
วันนี้สารแพ่งตัดสินพ่อแม่เขาไม่ยอมเขาฟ้องเรียกเงินสี่สิบล้าน
ซึ่งเรียกเงินไปก็เรียกจากผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วครับนะ
ท้ายสุดเนี่ยสารพิเคราะห์พยานหลักฐานเห็นแล้วว่า
ซึ่งเป็นบีดาของนักเรียนนายร้อยนะนำสายสลิงกระตุกล่มที่ไม่ได้คุณ
ภาพมาติดตั้งบนเครื่องบินจนทำให้นักเรียนนายร้อยท่านนี้เนี่ย
กระโดดล่มแล้วล่มไม่กลางกระตุกล่มหลักเนี่ยแล้วไม่กลางเนี่ยนะ

ฟังดูเรื่องนี้แล้วมันมันเศร้าตรงไหนรู้ไหมครับท่านผู้ชมครับ
ก็พูดง่ายว่าซื้อของไม่มีคุณภาพแหละ
ของคุณค่าของคนที่ซึ่งเป็นนักเรียนในร้อย
กว่าเด็กคนนี้จะเรียนหนังสือแล้วก็สอบเข้าได้
หัวอกพ่อแม่เขาเป็นยังไง
ผมนี่เป็นพ่อคนนะผมก็มองเห็นอย่างนี้แล้วผมเข้าใจนะ
ถึงแม้ว่าคนที่ไม่มีลูกก็เข้าใจอยู่ดี
ว่ากว่าจะเติบโตกว่าจะเข้ามาสอบได้
กว่าความภูมิใจของตัวเองแล้วตกลงมาอย่างนี้
เขาเรียกค่าเสียหายสี่สิบล้านสารตัดสินก็ได้สองล้านเจ็ด
สารแพ่งลงให้ชดใช้สองล้านเจ็ด
ตรงที่มีความเสียหายเกิดขึ้นจากผู้ที่จัดซื้อ
ผู้ที่จัดซื้อใช้ของที่ไม่มีคุณภาพ
ธรรมนองนี้เราจะเห็นในประเทศไทยนะคุณนิวครับ
หลายครั้งนะคะเฮลิคอปเตอร์เองก็เหมือนกันใช่ไหมคะ?
ครับของทางราชการเนี่ยที่เราใช้เนี่ยไม่มีคุณภาพ
พออย่างนี้ครับพอซื้อของมาตอนแรกมีคุณภาพดีครับ
เพราะซื้อมาจากฝรั่งแหละครับต่างประเทศ
พอทำไปทำมาอะไรไม่มี ขาดแคลนอะไรนะ
ก็แอปพลายพูดง่ายดัดแปลงเอาละครับ
จากของในประเทศมาใช้
ทีนี้ของบางอย่างมันก็ทนใช้กันไป
เช่นรถยงรถยนต์หรืออะไรเนี่ยอาจจะใช้อะไหล่ได้

เอานักเรียนในร้อยขึ้นไปบินและใช้ของที่ไม่มีคุณภาพเนี่ย
ปรากฏว่ากระตุกและล่มไม่กลางครับ
เพราะคุณภาพของไม่ได้
ใช้ของที่มีคุณภาพต่ำกว่าของเมืองนอก

แสนนึงเอาใช้ในเมืองไทยผานอะไรไทยหมื่นเดียว

ทำให้ชีวิตของผู้ที่
จะเป็นอนาคตของประเทศสองคน

คือถ้าเปรียบเทียบเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างต่าง
อุปกรณ์หรือว่าอาวุธยุทธโปรกรณ์ก็ดี
มันดูมีความแตกต่างชัดเจนเลยนะคะ
ถ้าจะบอกว่าอันนี้พยายามลดคอร์สให้ถูก
แต่ว่าบางอย่างเราก็เสียเงินเยอะนะคะ

คดีนี้ก็จะเป็นอุทาหรณ์นะ
คือการใช้อุปกรณ์กับนักเรียนในร้อย

ต้องใช้ของที่มีคุณภาพ
ต้องใช้ของที่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะชีวิตนักเรียนต่างเหล่านี้

สูญเสียชีวิตของคนที่จะเป็นอนาคต

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน

ว่าให้ชดใช้ค่าเสียหายก็คือ

เรื่องการเพิ่มวงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

ก็ตื่นเต้นกันสองสามร้อยมันไม่พอ
นะครับก็กระแสข่าวนี้กระทรวงการคลัง
เขาอยู่ระหว่างหาแนวทางเพิ่มวงเงิน

ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

ในการซื้อของอุปโภคบริโภคจากร้านทงฟ้าประชารัฐ
เป็น เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทต่อเดือน

ล่าสุดเนี่ย ท่านสมนายสมชัยสัจพงศ์
ประหลัดกระทรวงการคลังออกมาปฏิเสธว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริง นะไม่เป็นความจริง
กระแสข่าวออกไปเนี่ยอาจจะเกิดการสื่อสารที่ผิดพลาด
รัฐบาลไม่มีนโยบายในการปรับเพิ่มวงเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ขอให้มันเข้าใจที่ชัดเจนหากมีคำสั่งมา
ก็กระทรวงการคลังก็ศึกษาแนวทางอยู่
พร้อมดำเนินการตามคำสั่งของรัฐบาล
ก็นึกว่ารัฐบาลเขาใจดีนะนะ

เขาบอกว่าเขาก็คำนวณแบ่งแยกประเภทมาให้แล้ว
ว่าสำหรับค่ากินค่าเดินทางค่าอะไรประมาณนี้
ไม่มีนะไม่ได้เพิ่มให้
เอาล่ะก็ท่านผู้ชมที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เนี่ยก็คงจะต้องบริหารจัดการว่า
รัฐมาให้มาในสองสามร้อยบาทในงบประมาณขนาดนี้
สำหรับผู้มีรายได้เยอะก็เขาก็ให้น้อยลง
บาทผู้ที่มีรายได้น้อยเขาก็ให้เป็นสามร้อยบาท
ก็ต้องบริหารจัดการให้ได้ภายในงบประมาณขณะนี้แหละครับ
เพราะว่ารัฐเขาถือว่าแหมก็ใจดีแล้วนะ
จะใช้ใช้งบเท่าไหร่ปีนึงตั้งสี่หมื่นล้านนะ
ก็ไม่น้อยนะก็หวังว่าคงจะเอาไว้สำหรับผู้จ่ายชะลา
ผู้ที่หารายได้ไม่ได้จริงนะครับ
แต่จะให้เพิ่มเป็น๗๘๐๐บาทรัฐบาลบอกว่ายังไม่มีนโยบายในเรื่องนี้
ยังไม่ไหว ยังไม่ไหวค่ะ ยังไม่ไหวใช่ไหม อะ
อะไรที่ไหวอะไรที่พอไหวบ้างรัฐบาลช่วยนะ
ก็ช่วยมาแล้วกันทางคนเขาบอกว่าก็ยังดีที่ยังให้
คือเขาก็มองมีดีกว่าไม่มี อาดีกว่าไม่มีไม่มีอะไรเลย
นี่ดียังให้สองร้อยสามร้อยบาทก็ยังซื้อได้นะ
มาม่งมาม่าของกินอาหารกระป๋องนะ
วันนี้ผมดูก็เห็นว่าบางคนเขาก็ขอบคุณรัฐบาลนะ
ว่าอย่างน้อยยังคิดถึงคนจนนะครับ
ก็เป็นสิ่งที่เราสะท้อนกลับไปแล้วกันนะคะว่า
เชื่อว่าอย่างเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย
น่าจะมีการตรวจสอบแล้วก็น่าจะมีการขยายผลเพิ่มเติมแหละ
ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าไม่พอจริงหลังจากมีการทดลองใช้ไประยะหนึ่งแล้วเนี่ยอาจจะมี
อาจจะมีนโยบายเพิ่มได้ ก็ต้องรอติดตามกันหลายๆอย่าง
ในเรื่องที่เราตีแสกหน้ากันวันนี้ก็สะท้อนกันกลับไปถึง
เรื่องของหนึ่งเรื่องหนึ่งมันก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าคุณภาพชีวิตคนเนี่ยสำคัญทั้งคุณค่าทั้งคุณภาพชีวิตด้วย
คนพัฒนาประเทศก็พัฒนาเหมือนกันเพราะฉะนั้นฝากกลับไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย
ก็รับฟังเสียงของประชาชนแล้วก็เสียงที่เราสะท้อนกลับไปด้วย
วันนี้หมดเวลาของชูวิตตีแสกหน้าแล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ